ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ

ล่าสุดก็ยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่มีเอกฤทธิปัญญาครับ

หมอนรองกระดูกเข่าขวาฉีกนะครับก็ผ่าตัดไปเรียบร้อย
การพักฟื้นครับซึ่งเป็น playmaker คนสำคัญในทีมชาติชุดใหญ่รวมถึงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีด้วยครับก็มีการยืนยันนะครับว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นร่างกายหลังจากเข้ารับการผ่าตัดตามกำหนดอย่างน้อยสามเดือน

ก็ทำให้ตัวลุกทีมชาติไทยจากเชียงรายยูเนเต็ดจะไม่มีชื่อติดทีม
ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย

ซึ่งก็คาดกันว่าเอกณิตจะหายทันช่วยเชียงรายต้นสังกัด
รวมไปถึงบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียเกมที่หก
ซึ่งไทยนั้นจะเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซีย
ในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าเลยครับ
ส่วนโปรแกรมช้างศึกนะครับ
ในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบแรก
แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เวลาสองทุ่มสิบห้าทั้งสามนัดแปดมกราคมครับ
พบกับบาเรนสิบเอ็ดมกราคม

และสิบสี่มกราคมจะพบกับอีรักษ์ครับ

นายเดวินชิดชอบประธานสโมสรนะครับ
ก็บอกว่าเป้าหมายในปีสองพัน

แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนรวมถึงผู้สับสนุนนะครับ
บอกว่าอย่างแรกคือการทวงแชมป์ไทยลีกกลับมาให้ได้
เรื่องที่สองก็คือการพัฒนาอาคาเดมี่
ให้เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคต
ล่าสุดก็ยืนยันการคว้าตัวนะครับ

จากสโมสรในลีกของเปรู

ญญามิดฟิลจากเกาหลีใต้ของสโมสรโปฮังสตีเลอร์
ที่จะเข้ามาแทนตำแหน่งของโฮโซไกที่ปล่อยไปให้กับแบงคอกยูเนเต็ดยืมตัวไป
ว่าทั้งสามคนนะครับจะมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมอย่างแน่นอน
เช่นเดียวกับทางโบซิด้าบันโดวิชจะยังนั่งในตำแหน่งกุญซือของบุรีรัมย์ต่อไปครับ